จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมกับภาคเอกชน สี่ องค์กรจัดกิจกรรมปลูกป่าตามโครงการต้นไม้เปลี่ยนสีณภูสิงห์
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวรักษาระบบนิเวศและลดโลกร้อน
ซึ่งเป็นโครงการระยะยาวต่อเนื่องหลายปี
แรกเป็นกิจกรรมปลูกป่าที่บริเวณบันไดสวรรค์และบริเวณโดยรอบทางขึ้นภูสิงห์
โดยเลือกปลูกไม้ป่าที่มีดอกบานตามฤดูกาลจากพันไม้เจ็ดชนิด
อาทิต้นลีลาวดี ต้นเหลืองปริยาธร ต้นราชพฤกษ์ ต้นตะแบก ต้นอินทนิน จำนวน สามพัน ต้น
เพื่อให้ภูสิงห์สลับปรับเปลี่ยนสีตามฤดูกาลจึงดูดนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดกาฬสินธุ์มากกว่า สี่แสน คนต่อปี
และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจชื่นชมทิวทัศน์ เพราะบนยอดภูสิงห์สามารถมองเห็นวิวภูกุมข้าว ภูข้าว เขื่อนลำปาว
และยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่งดงาม